ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดขอนแก่นคือเริ่มต้นเรื่องเนี่ยมันเริ่มจากทางครอบครัวบอกว่าเนี่ยช่วยตามหาผู้ชายคนนี้หน่อยหายตัวไปจากบ้านสองวันติดต่อไม่ได้เลยก็เลยไปโพสต์ตามหาในโลกโซเชียลสุดท้ายแล้วเจอค่ะเคราะห์ดีมากเขายังมีชีวิตอยู่แต่สภาพที่เจอเป็นแบบนี้ค่ะ
มือโผล่ออกมาเห็นไหมคะ เขาไปอยู่ในถังน้ำนี้สองวันสองคืนเขาตกลงไปในถังน้ำนี้ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูสภาพเขานะคะคือมือซีดแบบเปื่อยเลยนี่นี่โผล่มือออกมาแบบนี้ค่ะ

หลายคนเห็นแล้วตกใจมากแล้วต้องถามเลยว่า
แล้วตกลงไปในถังนี้ได้ยังไง
ลงไปได้ยังไง แล้ว ลงไปได้ยังไง
แล้วที่ว่าสองวันที่ผ่านมาแล้วคนไปรู้ว่าอยู่ในนี้ได้ยังไงเนี่ย
โชคดีมากที่มีคนเดินผ่าน
แล้วได้ยินเสียงแผ่วแบบเบาออกมาจากถัง

ก็เลยเรียกให้เจ้าหน้าที่มาช่วยดู
ดีที่แบบไปเรียกเจ้าหน้าที่มาช่วย

ผู้ชายคนนี้คือนายนรงศักดิ์นิเวศสุขติอายุสี่สิบเอ็ดนะคะ

ตกอยู่ในถังน้ำสีน้ำเงินใบนี้อยู่ในป่าช้าบ้านห้วยทราย
อำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่นสองวันสองคืนจริงค่ะ
แล้วก็ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อกัมพุทธมินบันทึกภาพนี้เอาไว้
แล้วก็เอามาเผยแพร่ในเฟซบุ๊กนะคะครับกู้ภัยไปช่วยค่ะอืม
กู้ภัยทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้านปล่อยน้ำออกจากถัง
ก่อนนะคะครับเอาเลื่อยยนตัดก้นถังให้มันเป็นรูนะคะ
เพื่อจะนำตัวเขาออกมามือซีดขาวเลยนะคะ พอออกมา สภาพคืออิดโรยมาก ยืนไม่ได้เลย ครับ
แล้วก็ต้องส่งโรงพยาบาลอุบลรัฐอืม
ญาติญาติเล่าให้ฟังว่านายนรงศักดิ์เนี่ยออกไปซื้อกับข้าว ครับ
แล้วหายไปตั้งแต่ช่วงเย็นสิบห้าพฤศจิกายน
หากันทั้งคืนไม่เจอเป็นห่วงกันมากนะคะ
ประกาศตามหาผ่านเฟซบุ๊ก
จนเช้าวันนี้นี่นี่ออกมาเป็น ตอนออกมาใช่ไหมฮะ
ยังโชคดีรอดนะคะแต่ซีดเลย

ซีดเลยเดี๋ยวเล่าให้ฟังทำไมถึงตกลงไป

มีคนได้ยินเป็นเสียงเบาออกมาจากถังน้ำใบนี้
คนเขาเดินผ่านแล้วได้ยินเสียง
ก็เลยไปเรียกให้มาดูว่าเอ๊ะมันเสียงอะไรออกมาจากถังน้ำ
ปรากฏว่าเห็นคนแช่อยู่ในถังน้ำสภาพหมดแรง
มาทีนี้คำถามที่ว่าแล้วตกลงไปอยู่ในถังน้ำใบนี้ได้ยังไง
นายนรงศักดิ์บอกว่าทำกุญแจตกลงไปในถัง
ก็เลยพยายามจะมุดเข้าไปเก็บ
ปากถังมันแคบครับมองเข้าไปด้านในมีน้ำอยู่ประมาณครึ่งขา
ประมาณสักสิบห้าเซนติเมตรครับ
แต่โอ้โหไม่รู้ทำยังไงอะพลาดตกลงไปจริงจริง กุญแจ
ตอนแรกจะปีนออก ปีนไม่ได้ ถังมันสูง
หมดแรงค่ะไม่รู้จะทำยังไงนั่งแช่อยู่ในถังน้ำ

โอ้โหยังดีที่มีคนมาเจอนะคะแต่นายนรงศักดิ์ให้ข้อมูลว่า
ทำกุญแจตกลงไปแล้วก็จะไปมุดเก็บกุญแจจากในถังน้ำเนี่ย ครับ
คนก็สงสัยอีกแหละว่าอ้าวแล้วทำกุญแจตกลงไปได้ยังไงคะ
โยนกุญแจเล่นหรือมันพลาดยังไงทำให้กุญแจมันตกลงไปในถัง
มันอยู่สูงนะถังอะ ปีนขึ้นไปชะโงกอะไรดูแล้วกุญแจมันร่วงลงไปได้ยังไง
ไม่แน่ใจใช่ไหมแต่เขาให้เหตุผลแค่นี้ว่าทำกุญแจตกลงไป
แล้วก็จะไปเก็บกุญแจเลยตกลงไปในถังแล้วก็ออกไม่ได้ครับ
วันนี้นะคะคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียลงพื้นที่ไป
ไปคุยกับญาติและคนที่ช่วยเหลือนายนรงศักดิ์ออกมาจากถังน้ำนะคะ
ไปคุยกับนายทองสาค่ะเป็นชาวบ้านหมู่เจ็ดบ้านห้วยทราย
ตำบลบ้านดงอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
คนนี้คือเป็นคนได้ยินเสียงแผ่วมาจากถังน้ำค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเก้าโมงเช้าขี่รถจักรยาน
ยนต์ไปเก็บเห็ดแถวป่าช้าของหมู่บ้าน
ได้ยินเสียงจากในถังว่าช่วยด้วยจะเป็นภาษาอีสานนะคะ
แล้วเสียงมันแผ่วมากแล้วเขาเห็นอะไรต่อรู้ไหมคะ
มือซีดโผล่ออกมาจากถัง
นายทองสาบอกผมบอกตรงเลยว่าผมนึกว่าผี

สุดท้ายไปดูใกล้อ้าวคน
มาจากถังน้ำในบรรจงค่ะก็พาทีมข่าวของเราไปดูนะคะ
ลงไปในถังคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากว่า
งงมากงงตั้งแต่ต้นแล้ว
คนในครอบครัวบอกว่านายนโรงศักดิ์ออกไปซื้อกับข้าวใช่ไหม
แล้วไปทำไมในป่าช้า แล้วทำไมถึงกุญแจตกลงไปในถัง อ่า
เนี่ยกำลังสันนิษฐานกันอยู่ เนี่ยท่านผู้ ชม สันนิษฐานกันใหญ่ว่ากุญแจมันร่วงลงไปได้ยังไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ปากถังเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ
จุดที่วางถังน้ำมันคือป่าช้าด้วยไม่มีคนเข้ามานะคะปกติแล้ว
แล้วนายนรงศักดิ์เป็นคนต่างหมู่บ้านด้วยนะคะ

แล้วไม่รู้ว่าแบบตกลงไปได้ยังไงแต่อะไม่เป็นไรทั้งหมดทั้งมวลก็ดีใจที่เขารอดปลอดภัยนะคะ

ทีมข่าวของเราคุยกับหลานสาวของนายนรงศักดิ์

บอกว่าวันที่นายนรงศักดิ์หายไปคือบ่ายสามโมงครึ่งสิบห้าพฤศจิกายน
ตลอดสองวันที่ติดต่อไม่ได้ครอบครัวนั่งไม่ติดเป็นห่วงมาก
ภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดนใจให้มีคนไปเจอแบบยังมีชีวิตอยู่

ที่สิบห้าตอนสามทุ่มครึ่งเหรอครับ ใช่ค่ะออกจากบ้านเห็นเดียวบอกว่าคุยกันว่าจะไปซื้อกับข้าวมากินว่า
จะออกไปหาซื้อกับข้าวค่ะ พอออกไปปุ๊บก็ไม่ได้กลับมาเลย ใช่ค่ะ แล้วไม่มีใครติดต่อ

ใครใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยค่ะ แล้วตอนที่ได้คุยกับทาง
คุณน้าล่าสุดอาการเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ทีนี้สุดท้ายนะคะก็โชคดีนะคะที่ช่วยเหลือเอาไว้ได้ทันนะคะ
แล้วก็รอดชีวิตไม่เป็นอะไรหลานสาวยืนยันว่าสาเหตุที่น้าตกลงไปในถังครับ
ไม่ใช่ทะเลาะกับใครไม่ใช่ประชดชีวิตอะไร
และเป็นคนที่มีสติสัมปชัญญะครบถ้วนไม่ได้มีอาการป่วยทางจิตแต่อย่างใด
แต่คุณผู้ชมก็ยังสงสัยเยอะมากเลย ส่งคำถามมาเยอะมากเลย
ในเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวส์โชว์ ก็มีคนเดียวนั่นแหละฮะที่จะให้คำตอบได้ ใช่ค่ะ
เพราะว่าอย่างข้อมูลที่เราคุยกันเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่ทางชาวบ้านในพื้นที่
คนที่ไปช่วยเขาบอกกันมา ค่ะ ว่าว่าคุณนรงศักดิ์เขาบอกตอนแรกว่า

แล้วเขาก็คงจะพอให้ข้อมูลได้ตอนช่วยออกมานะแต่เขาอ่อนแรงมากไง
ก็เดี๋ยวรอให้แบบแข็งแรงมากขึ้นนะคะ
เดี๋ยวต้องไปถามอีกรอบแหละว่าตกลงไปได้ยังไง